ก็ไปล่อซื้อยาเสพติดจากคนร้ายนะคะที่เป็นลักษณะของเป็นพ่อค้า
ยาปรากฏว่าพอตำรวจแสดงตัวเนี่ยค่ะคนร้ายก็พยายามจะหลบหนี
ก็มีการยิงใส่ตำรวจด้วยนะคะแต่ ตำรวจยิงสวนกลับไปโดนขา อืม
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสค่ะนี่นะคะพ่อค้ายาเสพติด
คือเขายิงใส่ตำรวจก่อนแล้วเขาก็พยายามจะหนี
เพราะตำรวจยิงสวนมันเข้าขาแบบนี้นี่นอนเลือดอาบแบบนี้เลยนะคะ
ตำรวจกับกู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือก่อนนะคะในเบื้องต้น
นายสถาพรสุขศรีอายุสามสิบเอ็ดเป็นพ่อค้ายาบ้า
นอนอยู่หน้ารีสอร์ทในพื้นที่หมู่หนึ่งนะคะอำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานี
เพราะว่าพยายามจะหนีตำรวจพยายามจะยิงใส่ตำรวจด้วย
ตำรวจเลยยิงใส่ขาสองข้างเลย อาการหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลที่เกิดเหตุมีรถสามคันค่ะ
เป็นรถยนต์และรถกระบะของตำรวจที่เหมือนกับปิดหัวปิดท้าย
รถกระบะสีเขียวของพ่อค้ายาเสพติดคนนี้ค่ะ คือก่อนหน้านี้ชุดสืบสวน
สพเมืองสุราธานีได้ล่อซื้อยาเสพติดจากนายสถาพร ครับ
ที่วัดนางห้าพอไปถึงเวลานัดหมายนายสถาพรไหวตัวทันยิงใส่ตำรวจก่อน
แล้วพยายามจะหนี ตำรวจเลยตัดสินใจขับรถปิดหัวปิดท้าย
ทำให้นายสาพรไม่สามารถขับต่อไปได้นายสาพรเลยเปิดประตูรถ
วิ่งออกมาวิ่งหนีตำรวจแล้วเอาปืนยิงใส่ตำรวจ
เหมือนกับปืนยิงหลบเพื่อที่จะเปิดทางที่จะหลบหนีด้วยนะคะ ครับ
ตำรวจเลยยิงใส่ขาสองนัดนายสถาพรล้มลงแล้วก็จับกุมตัวเอาไว้ได้
นายสาพรนี่มีปืนเก้ามมค่ะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแปด
ก็ไปตรวจค้นในรถของนายสถาพรมียาบ้า สี่พัน เม็ดมีคราบยาไอซ์อยู่ที่วางเท้า
ที่นั่งฝั่งผู้โดยสารนะคะคาดว่าตัวนายสถาพรใช้น้ำละลายแล้วเททิ้ง
ครับ อืม ยาไอซ์เนี่ยเททิ้งเพื่อทำลายหลักฐาน
ทีนี้ค่ะคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเรา
ก็ไปที่วัดนางห้านะคะเป็นสถานที่ที่ตำรวจนัดหมายกับนายสาพรนะคะ
ว่าจะขอซื้อยาเสพติดนะมาส่งตรงนี้นะแล้วก็ยิงกันเนี่ยนะคะ
มีแม่ชีที่เห็นเหตุการณ์ เล่าว่าเมื่อวานพระกับชีกำลังปฏิบัติธรรมกันอยู่เลย ครับ
จู่รถตำรวจกับรถคนร้ายมาจอดแล้วเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดมันชุลมุนมาก
ไม่รู้ใครเป็นใครตำรวจตัดสินใจขับรถไปพุ่งชนรถของคนร้าย
แล้วก็เหมือนกับตำรวจเอารถไปดักหน้าดักท้ายรถคนร้ายนะคะแล้วมันก็มีเหตุชุลมุนมีเสียงปืนดังขึ้น
ก็ได้ยินเสียงยิงพอยิงค่ะพอที่นั้น ชีได้ยินชีก็ตกใจเลยเนอะ
ก็เลยปิดหูแล้วก็นอนลงตรงนั้นเลย ค่ะ เราก็นอนหมอบลงตรงนั้นเลย
หมอบลงตรงนั้นพอเห็นรถวิ่งไปตรงนู้นแล้วนะ รถวิ่งไปถึง และได้ยินเสียงชนปั้งนะ
นึกว่ารถชนกำแพง ตอนนั้นพวกทีก็ตกใจเลยนะมันเราไม่เคยเจออะไรนะ
เสียงปืน สั่นเลยแหละค่ะ อู้หลายนัดเลยค่ะ หลายนัดไหมแม่
ยิงแรกแรกก็ในเราสี่ห้านัดนะพอนั้นก็รัวกันเลยอะทีนี้
ก็พวกแม่ชีก็กลิ้งนอนกันอยู่บนโบสถ์เลย คือทั้งพระทั้งแม่ชีที่อยู่ในวัดก็ตกอกตกใจ
เพราะไม่มีใครรู้ไงคะว่ามันเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายตำรวจก็เข้าไปขอโทษนะคะ ครับ
กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นชาวบ้านที่อยู่ตรงนั้นก็บอกว่าได้ยินเสียงปืนดังหลายนัด
หลายคนคือรีบเข้าบ้านปิดประตูบ้านล็อกบ้านเลยค่ะ
เพราะว่ามันก็ไม่รู้ว่ามันมีเหตุชุลมุนวุ่นวายอะไร
แล้วก็เห็นว่าเป็นรถของตำรวจกับรถของคนร้ายเข้ามาจอดตรงนั้นน่ะนะคะ
ทีนี้ค่ะคือชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นลักษณะของการขับรถไล่กัน
พอรถตำรวจกับรถคนร้ายผ่านไปมีผู้ชายสองคนเดินถือปืนเข้ามาในบ้าน

ไม่รู้หรอกว่าเป็นตำรวจแต่ก็ยอมให้เขาเอารถไปนะ
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่รู้ใครเป็นใครให้ไปก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย

แล้วพอแฟนหนูก็เลยถอยรถรถคันนั้นนะคะ
ให้เขาไปแล้วแม่บอกว่าไม่ต้องไปกับเขา
ตำรวจเขาขี่รถไปเขาไปอยู่ตรงรีสอร์ท
เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบหมดเลยเขายิงไปกี่นัดตอนนั้นน่ะ
หลายอยู่พี่ ใช่ กลัว หลายนัด ตอนนั้นกลัวไหม

นะคะแล้วแม่ก็เลยถามว่า
แบบนี้มันตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ตอนตอนนั้นเนี่ยเราถามลูกไหมว่าใครเป็นคนยิงก่อน แม่ก็ไม่ได้ถามแต่ตำรวจก็บอกว่าเหมือนกับว่า
ลูกไปยิงก่อนอะไรแบบนั้นต่อสู้กับเขาใช่ไหม

ไปพักหนึ่งแล้วแต่ แม่ก็ไปทำงานทุกวันทุกวันก็ไม่รู้เรื่องลูกอะนะหลัง
บางอย่างส่วนตัวเขาก็
แต่ทางตำรวจเองอะนะคะก็บอกว่าตำรวจทำตามยุทธวิธีขั้นตอนทุกอย่าง

มีการลงบันทึกประจำวันทำทุกอย่างอย่างถูกต้อง
ด้วยความที่ว่าสืบรู้มาว่านายสถาพรเป็นตัวการใหญ่
ก็เลยต้องล่อซื้อมันก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ
และตำรวจก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าพอไปตรวจค้นในรถของนายสถาพร
มันมีอีกหลายอย่างเพิ่มเติมมาอีกค่ะ
มันมีทั้งอาวุธปืนมันมีทั้งยาเสพติดที่เพิ่มเข้ามา
ก็คือมียาไอซ์ยาบ้าสิบมัดมัดละสองร้อยเมตร
รวมแล้ว สองพัน เมตรนะคะคือของกลางมันเยอะมาก

ใช่ตำรวจก็บอกว่าคือคนร้ายเนี่ยเหมือนกับว่าพยายามจะหนีแล้วยิงใส่ตำรวจก่อนจริง
ตำรวจยิงต่ำแล้วนะคือยิงต่ำไม่ได้หวังเอาชีวิต
อยากให้ญาติของคนร้ายเนี่ยเข้าใจการทำงานของตำรวจ ด้วยอืม
คืออย่างน้อยก็ดีกว่าไปเป็นนักค้ายาคนเสพยาอยู่ใช่ไหม
ไปเริ่มต้นกลับตัวกลับใจอะไรอย่างนี้ยังดีกว่านะฮะ